เมื่อกี้เฉียวชนกันอันนี้เป็นเรื่องของรายเดอร์

ทีนี้พอมีลูกค้าสั่งของจะไปส่งของส่งพัสดุให้
ในกรณีนี้คนนี้ค่ะรับงานมาเสร็จไปรับของจะเอาของไปส่งให้ลูกค้าแล้วไปเอาของมาก็ต้องจ่ายเงินแทนลูกค้าปรากฏคุณผู้ชมกลายเป็นตัวเองโดนหลอกค่ะ
ดูดิโกงกูเนี่ยเมียกูร้องไห้เลยเห็นไหม อย่าให้กูเจอนะมึง ดูดูร้องไห้เลยเนี่ย
นไปสองร้อยแปดสิบร้องไห้เลย วิ่งมาตรงนี้ยังไม่ได้เท่าไหร่เลยโดนเอาไปอีกสองร้อยแปดสิบ ค่ารอก็ไม่ได้ เงินก็หาก็ลำบากกว่าจะได้แต่ละบาทก็มาโดนหลอกอีก โอ้เนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมพี่อุ๋ยคะอันนี้คือสองคนนี้เขาเป็นรายเดอร์ทั้งคู่ก็เป็นแฟนกันนั่นแหละ
แล้วปรากฏว่าไปรับงานมางานหนึ่งแล้วก็ต้องเอาของเนี่ยไปส่งให้กับลูกค้าอีกที่หนึ่ง
คนที่อยู่ในคลิปเนี่ยรายเดอร์คนนี้ชื่อว่าคุณชายุทธ์นะคะ
เขาเล่าแบบนี้ว่าเมื่อวานสักประมาณบ่ายสอง
ตัวเองไปกดรับงานมาแล้วปรากฏว่า
จะต้องไปรับของที่แรกก่อนก็คือที่เพชรเกษม
แล้วจะเอาไปส่งแถวโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
จากนั้นก็ลูกค้าก็ขอเบอร์โทรศัพท์เลขบัญชี

แล้วก็เดี๋ยวจ่ายให้พี่ไปก่อนแล้วกันสองร้อยแปดสิบบาท

เขาบอกว่าจริงมันก็เป็นปกติของลูกค้าแหละ
แล้วเขาก็ทำรายเดอร์อาชีพนี้ส่งของมานานแล้ว

ปรากฏว่าพอไปถึงจุดที่เขาต้องไปรับสินค้า

อายุไม่เกินสามสิบปีเอาของมาให้

ทำไมชายคนนี้ไม่ส่งของให้เขากับมือ
แต่อยู่ดีเอาของไปใส่อยู่ในกระเป๋าหลังรถเขาเลย
แล้วก็เร่งเขาอยู่นั่นแหละว่ารีบหน่อยนะ

ย้ำแบบนี้ด้วยนะคะว่าของมันแตกหักง่ายต้องระวัง
ทีนี้คุณชายุทธ์ก็ไม่ได้คิดอะไรเขาไปกับแฟนนะนะ
ก็ขี่รถออกมาค่ะกับแฟนเอกใจนิดนึง
ทำไมถึงยังไม่ได้เงินทำไมยังไม่โอนมา
ตอนนั้นเนี่ยคือจ่ายไปเองแล้วนะสองร้อยแปดสิบ
พอไปเปิดดูเนี่ยตัดสินใจเปิดดูจอดรถเปิดดูนี่ฮะ
เป็นพวกเหมือนกับเศษขยะถุงพลาสติกอะไรพวกนี้นะฮะ
ไม่ใช่ของเลยนะครับเดี๋ยวฟังเสียงเขาหน่อยนะฮะ
มันก็เสียความรู้สึกนะ เพราะว่าวันนั้นผมก็
ฝนตกทำงานก็ได้ประมาณหกเจ็ดร้อยอยู่เลย
แล้วโดนโดนเขาไปหลอกหลอกเขาไปสองร้อยแปดสิบอย่างเงี้ย
ผมต้องฟังให้เขาก่อน อืม ห้ารอบก็ไม่ได้นะ
ผมจะกดจบงานก็ได้แต่คือว่ามันโดนหัก
แต่ผมต้องไปแจ้งที่บริษัทก่อน
ว่าผมเจอหลอกอะไรอย่างนี้นะให้ให้เขากดจบงานให้

ก็คือว่ามันมันทั้งเสียเวลาเสียอะไรเสียทุกอย่างอะครับ
กว่าจะได้เงินมาก็ต้องเสียให้เขาอีก
แย่งกดงานเขาฝ่าจะได้เงินฝ่าจะได้อะไร

ไม่ค่อยมีเงินหายากแล้วผมต้องมาโดนอีก รู้สึกว่ามันก็
เงินมันหายากอะสองร้อยแปดสิบเลยนะพี่

เขาก็เลยเชื่อว่าสองคนนี้น่าจะรู้กัน ใช่
บอกไปรับสินค้าให้หน่อยออกเงินให้พี่ก่อนนะ
ไปถึงจ่ายเงินให้ปึ้งมาถึงอ้าวเป็นอะไรก็ไม่รู้
แล้วเป็นพวกพลาสติกขยะเป็นใบเสร็จรับเงินคือมันต้องทิ้งอะพวกนั้นอะ
ซึ่งติดต่อไม่ได้แล้วสองคนนี้